ท่านผู้ชมครับวันนี้หนึ่งมีนาคมนะฮะเริ่มต้นเดือนใหม่นะฮะ
ไทยรัฐทีวีก็รายการใหม่เยอะเลย เศรษฐีป้ายแดงใช่ไหม นะคะ ใช่ใช่
วันนี้ก็ต้องมีเศรษฐีป้ายแดง นะสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้ออกมาแล้วนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ตรวจรางวัลกันหน่อยนะฮะท่านคงทราบกันไปหมดแล้วนะครับ
แปดสามห้าห้าสามแปดรางวัลที่หนึ่งนะ เออนะ เลขสวยสลับกัน
เลขท้ายสองตัวเจ็ดสามนะครับอ่ามีเลขหน้าสามตัว
เลขท้ายสามตัวนี่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
อยู่ที่แผงหน้าธนาคารตรงสถานีรถไฟสุราธานีตลาดท่าข้าม
บอกว่านี่มาแล้วความฝันแม่ค้าเป็นจริงคือขายแล้วแผงของเธอ
มีรางวัลที่หนึ่งออกสามใบนะครับสิบแปดล้านเธอไม่ได้ถูกนะฮะ
แต่มีลูกค้าเนี่ยมาซื้อไปแม่ค้าจำได้ว่าที่แผงเนี่ยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแน่สามใบสิบแปดล้านนะครับ
แม่ค้าก็บอกว่าก็รอฟังข่าวอยู่เหมือนกันว่าลูกค้าคนนั้นจะเป็นใคร นี่นะฮะ อืม นะคะส่วนที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
นางสาวชวีวันพงวิเศษอายุสี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดในตลาดสดนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบค่ะโอ้โหทีนี้แจกลูกชิ้นทอดให้คนในตลาดกินฟรีเลยนะคะ
แล้วก็ไปสพบ้านค่ายชายภูมิไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
บอกว่าชอบเลขท้ายสามแปดอยู่แล้ว
เลยติดต่อขอซื้อคนขายบ้านอยู่คลองจอก
ในพื้นที่ตำบลบ้านค่ายตำบลเดียวกัน
เขาก็เอาสลากมาส่งให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเลยนะคะ
เธอเป็นโสดด้วยนะคะเป็นโสดพร้อมกับเงินสิบสองล้านนะคะ
นี่ก็เดี๋ยวจะไปสร้างห้องเช่าอะไรแบบนี้
แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้แต่จะยังเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมนะคะ
ท่านผู้ชมครับมีหนึ่งในผู้ที่ถูกรางวัลวันนี้ ค่ะ
ความจริงก็คือความจริงเขมสอน
วันนี้ครูถูกจริงนะฮะซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ
อย่างนี้ก็ถูกทั้งเลขหน้าสองเก้าศูนย์ กับเลขสองตัวเจ็ดสามฮะ อืม
นี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนะฮะขึ้นรางวัลได้คือได้ทั้งสองรางวัลนะฮะอ่า
จะเป็นใบเดียวได้ทั้งสองรางวัลนะครับได้หมดเลยนะครับ
คือเจ็ดสามเนี่ยยังมีอีกสิบสามใบนะ
คือไอ้เลขที่ถูกทั้งเลขหน้าและเจ็ดสามเลขท้ายเนี่ยมีนะฮะแล้วก็มียังเจ็ดสามอย่างเดียวเนี่ยอีกสิบสามใบนะครับ
โชคดีจริงครูปีชานี่โอ้โหคือเมื่อไม่กี่วันก่อนครูปีชาเพิ่งโพสต์
นี่ ทรง ผมเปลี่ยนไป ค่ะ นี่ เห็นไหมอ่า ทรงผมใหม่ได้ข่าวว่ามีเพื่อนทำทำวิกให้หรืออะไรยังไงนี่แหละ อ๋
ก็หล่อไปอีกแบบหนึ่ง ดูหน้าตาสดใส นะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีคนเขาดูรายการไทยรัฐนิวส์โชว์เขาดูข่าวช่องเราทางไทยรัฐทีวี

คนแชร์ภาพนี้ในโลกโซเชียลเยอะมากนะ

ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบรับไปหกล้านนะคะดีใจกันทั้งบ้านค่ะ
นางสาวสุนีอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ครับ
ก็มีอาชีพค้าขายก็ไปที่สพทุ่งใหญ่พร้อมสามีและลูกสาวสองขวบ
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบนะคะ
เธอก็บอกว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาดูไทยรัฐนิวส์โชว์
ช่องไทยรัฐทีวีนี่แหละเห็นรถบรรทุกวัคซีนโควิดสิบเก้าในข่าว
เลยสังเกตเลขทะเบียนรถห้าสามแปดเลยจำเอาไว้
ตอนเช้าไปตลาดเลยตลาดนัดวันอาทิตย์ตลาดสดเทศบาลตะบนท่ายาง
เดินซื้อกับข้าวอยู่มีแม่ค้าผู้หญิงคนนึง
ขายลอตเตอรี่อยู่ในตลาดเลยไปถามหาห้าสามแปดมีอยู่ใบนึง
ก็เลยซื้อค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ได้มาจากเลขของเอ่อ ปลายท้ายรถค้นวัคซีนของโควิดอะค่ะ ของเราเองไหมของเราเองหรือว่ารถ ไม่ของของรัฐอะค่ะรถเกเขาค้นวัคซีนอะ ค่ะ พอดูข่าว ดูข่าวเลยเห็นรถที่บรรทุกวัคซีน
หมายเลขอะไรอะ ห้าสามแปดค่ะ ห้าสามแปด
ก็เลยไปหาซื้อได้ใบเดียว
ยินดีด้วยฮะ แสดงว่าพี่สุนีกับครอบครัว นะคะ
ก็ต้องดูเราอยู่ในตอนนี้ แสดงความยินดีด้วย ใช่ค่ะ นะคะ